มาดูราคาสินค้ากันหน่อยวันนี้มีทั้งผักแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะเริ่มต้นเมนูที่ต้องมีติดบ้านคือพวกหมูดีกว่านะคะ
หมูเนื้อแดงเนี่ยอยู่ที่ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทค่ะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ส่วนราคาผักนั้นนิยมกันมากเลยกับผักกาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสองบาทผักชีไทยกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทค่ะ
พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาทนะคะ ส่วนพรุ่งนี้ราคาจะปรับเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรก็รอเช็คไปพร้อมๆกันแต่